คดีนี้เป็นที่สนใจของคนทั้งประเทศ
แล้วก็มีการจับตาดูกันเรียกว่าทุกระเบียดนิ้วเลยทีเดียวนะคะ
เหตุการณ์เมื่อวานนี้ในช่วงที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มีการพูดถึงกันมากเลย
เพราะว่ามันมีจังหวะที่ใบพัดเรือหลุดจมน้ำต่อหน้าต่อตาสื่อมวลชน
ประเด็นนี้ค่ะก็ต้องตอบคำถามด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ก็เป็นประเด็นที่หลายคนก็ค้างคาใจ

ขณะที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่งและตำรวจพิสูจน์หลักฐาน

ให้การกับพนักงานสอบสวนหรือเปล่า
แล้วเรือยังไม่ทันไปไหนเลย
แค่เบิ้ลวอร์มเครื่องยนต์ใบพัดหลุดจมน้ำทันที
หลายท่านก็คงจะอยู่ในเหตุการณ์นี้ที่ได้ดูกัน

เพราะว่าต้องเปลี่ยนใบพัดอันใหม่ไปจำลองเหตุการณ์แทน
แล้วก็ประสานนักประดาน้ำมาค้นหา
เพราะนี่เป็นส่วนหนึ่งของเรือที่เป็นหลักฐานสำคัญนะคะ

ก็เป็นที่มาของการตั้งข้อสังเกต
ว่าวัตถุพยานสำคัญแบบนี้หลุดหายไปได้ยังไง
เป็นการทำลายหลักฐานหรือเป็นเรื่องอาถรรพ์
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เสียงแตกต่างกันออกไปนะคะ
ก็มีรายงานบอกว่ามีการจุดทูบนะคะ
พวงมาลัยไหว้แม่ย่านางบอกกล่าว
แล้วทุกอย่างก็ราบรื่นค่ะ

นักประดาน้ำก็ลงงมหาใบพัดเรือเจอแล้วค่ะ
หลังจากใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีก็เจอใบพัดอยู่ห่างจากฝั่ง แปดถึงสิบ เมตร
แล้วก็จมอยู่ในน้ำลึกสิบแปดเมตรนะคะ
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ทางตำรวจได้มีการแถลงอยู่นะคะ
ผู้เชี่ยวชาญเรือซึ่งมีการเชิญมาร่วมตรวจสอบด้วย
บอกว่าทีมงานอู่เรือเป็นผู้ประกอบใบพัด
รับบอกเป็นข้อผิดพลาดนะคะ
ที่ใส่บูธรองใบพัดเรือกลับด้าน
ก็เลยทำให้ใบพัดหลุดออกจากคันเกียร์ไปทั้งดุ้นเลย
โดยที่ตัวบูธและแกนยังติดอยู่ที่ตัวเครื่องยนต์
ก็เป็นความบกพร่องที่ไม่ได้ตรวจสอบ
ให้ดีก่อนนำเรือลงสู่แม่น้ำนะคะ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการทำลายวัตถุพยาน
แล้วก็บอกว่าถ้าจะทำลายจริงใบพัดเรือมีอยู่ในอู่ตั้งมากมาย

ไม่จำเป็นต้องทำให้หลุดต่อหน้าสื่อมวลชนค่ะ
ว่าจะทำลายหลักฐาน ใบเนี่ยเต็มทั้งหมดเนี่ยทั้งเรือทั้งอู่เนี่ย ถ้าจะทำลายจริงๆเนี่ยเอาใบไหนใส่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปหลุดโชว์กลางน้ำหรอก อืมเพราะมันรีบ
ถ้ามีคนถอดแล้ววางไว้
ถ้ามีใครไปทำอะไรกับอีกคนนึงที่ไปใส่

คืออันนี้ใบจากวางไว้เอาใส่ก็จะยัดลงไปเลย
ก็ก็ ก็จะแปลได้ว่าก็คือมีโอกาสแหละที่ว่าหลุดได้ ก็มี โอกาส

นั่นคือเรื่องของคำชี้แจงจากคนที่ทำงานอยู่กับเรือ